ปิ่นปักผมดอกกาสลอง
เป็นการประดิษฐ์ปิ่นปักผม
ที่เรียนแบบลักษณะของดอกกาสลอง
โดยดอกกาสลองในภาษาเหนือก็คือดอกปีบ
ช่างดอกไม้ไหวนำมาดัดแปลงเป็นปิ่นปักผม
ด้วยคนล้านนามีความเชื่อถึงความเป็นมงคล
ที่ได้จากการนำดอกกาสลองมาบูชาพระ
โดยเฉพาะในพิธีที่มีการสวดเทศมหาชาติ
และยังเชื่อว่าเป็นดอกไม้
สำหรับการบูชาพระแม่ธรณีเพราะมีกลิ่นหอม
ร่วงหล่นพื้นก็ยังหอมจรุงใจไปถึงสวงสวรรค์
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน